โดยได้รับความร่วมมือจากอาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
นายกิติแสงมณีค่ะเป็นอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ได้นำนักศึกษาและก็ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ของเมืองกันตังหรือว่าจังหวัดตรังนี่แหละ
งานศิลปะนะคะอยู่บริเวณตรอกเล็กที่ชาวบ้านนั้นเรียกกันว่า
ตรอกศรีเวียงซึ่งเชื่อมถนนหลักหน้าท่าน้ำ
กับซอยข้างโรงพักกันตังนะคะจุดจุดนี้มีความยาวประมาณสี่สิบเมตรค่ะ
ถนนที่มีทั้งมีความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์
วัฒนธรรมแล้วก็สังคมด้วยนะคะถือว่าผูกพันกับผู้คนที่นี่เป็นอย่างมาก
มากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว ด้านนายรามรินเกื้อกูลครูสอนวิชาศิลปะ ครับ
โรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาเป็นหนึ่งในพลังคนรุ่นใหม่
ที่นำนักเรียนมาช่วยด้วยนะคะสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
บอกว่าต้นทุนของการทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลาไม่กี่วัน
เนี่ย สามถึงสี่หมื่นบาทเท่านั้นเองนะคะส่วนหนึ่งมาจากการขายเสื้อสกรีน
ของกลุ่มนักศึกษานี่เองได้ร่วมกับแรงสนับสนุนจากชาวบ้านค่ะ
ทั้งในรูปของเงินอาหารแล้วก็สิ่งของ
เพื่อนำไปจัดซื้อสีอุปกรณ์แล้วก็เสบียงนะคะ
สร้างสรรค์งานศิลปะจนแล้วเสร็จค่ะกลายเป็นจุดถ่ายรูป
แล้วก็จุดเซลฟี่แห่งใหม่ของเมืองกันตังไปเลย
คุณผู้ชมบอกก็ต้องไปให้ได้เลยนะครับเมืองกันตัง
ที่ที่ตรังเนี่ยเขามีงานศิลปะหลายที่นะนะครับ
ศิลปะที่ว่าตามผนังนะฮะให้เป็นเมืองเก่าแบบนี้นะครับ
ก็สวยงามไปถ่ายรูปกันได้หลายจุดเลย ใช่ค่ะจุด
จุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้อาจจะดูซุดโทรมหรือว่าเก่า
นะคะ คุณดูสิที่เป็นกระเบื้องเป็นสังกษีผูกพัง

ใช่ค่ะและดูเป็นศิลปะแบบใหม่นะไม่ใช่สิ่งที่เพ้นอยู่บนผนัง

แต่ว่าอยู่ในผนังที่เป็นคอนกรีต
ก็จะเป็นลักษณะของรุ่นใหม่สมัยใหม่
แต่นี่เป็นแบบลักษณะแบบบรรยากาศกลิ่นอายเก่า
ก็แปลกดีนะคะสวยงามดีนะคะ
ซึ่งคนที่ทำเขาก็หวังว่าที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้น
ให้ชาวเมืองกันตังกันตังกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ